เมื่อวานเปิดสนามเป็นทางการฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลกครับ
ไทยเป็นเจ้าภาพปีที่สองติดต่อกันที่บางเกาะอารีน่าหนองจอก
ชนบุรีครับตัวแทนจากประเทศไทยซึ่งได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพนะครับ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทีมชาติโมโรโกก็ได้แชมป์นะครับ
ฉลามพลังเพลินนำหนึ่งศูนย์จากนั้นเนี่ยโดนตีเสมอครับจากลูกยิงของทาง โมฮัมเหม็ดซาอัดนะครับ
แล้วก็ นี่ครับ จังหวะพลิกเข้าไปของเตียโกเซบาส
นาที สิบเจ็ด นำ สองหนึ่ง เซบัสยิงลูกนะครับสวยงามมากลูกนี้ครับ
ต่อหนึ่งนาทีสิบเก้า และครึ่งหลังครับนาทีสามสิบสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
ยิงจุดโทษจุดที่สองระยะสิบเมตรให้ชมบุรีหนีเป็นสี่ต่อหนึ่ง
ก็น่าจะปิดเกมด้วยสกอร์นี้แต่ว่านาทีสุดท้ายนะครับ
ทางซาป้าเนี่ยเคลียร์บอลไปติดทางอภิวัตรแจ่มเจริญเนี่ยครับ
ลูกนี้ไม่น่าเกิดขึ้นครับไปไปอัดเพื่อร่วมทีมตัวเองเข้าประตูตัวเองครับ
ให้ฟาสปอร์ตทิปไล่มาสองต่อสี่แต่จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับ
ชลบุรีเก็บสามแต้มแรกแล้วก็จะลงเล่นนัดที่
พบกับโบคาจูเนียสทีมแกร่งจากอาเจนติน่าวันพรุ่งนี้ครับ
ไปดูฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ

ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดในรอบเข้าเลือกกลุ่มหนึ่งโซนกรุงเทพเมื่อวานนี้ครับ

ครับได้ประตูจากละพัฒน์ฉ่ำเพชรในครึ่งแรกนะครับ
แล้วก็ปกป้องชวีสุกยิงคนเดียวอีกสองลูกในครึ่งหลัง
อาร์มี่ก็เข้ารอบชิงเป็นทีมแรก
ก็ต้องมาดวนจุดโทษตัดสินกันปรากฏว่า
ชยธรเทพสุวรรณวรครับ
ปตันทีมแบงคอกเป็นคนเดียวที่ยิงไม่เข้า
ส่วนเมืองทองเนี่ยยิงเข้าทั้งหมดครับเมืองทองก็ชนะไป
ต่อสี่ โอ้โหฝนตกหนักมากเลยนะครับเมื่อวานนะครับ

ก็เมืองทองเข้าชิงนะครับของรอบคันเลือกกลุ่ม๑

แข่งขันวันนี้ครับเวลาบ่ายสามที่สนามเก๊กคูสายไหม
ผู้ชนะก็จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปครับ